เห็ดโคนเมืองกาญเป็นเห็ดโคนที่ขึ้นชื่อมาก

เพราะว่าที่นี่มีรสชาติหวานแล้วก็กรอบกว่าเลยครับ

แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เห็ดตูมน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ
เคยเจอสูงสุดก็ประมาณ แปดร้อย บาทครับ
อาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนเผ็ดมากของเมืองกาญเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยของเมืองกาญ
เพราะว่าคนเมืองกาญนี่กินเผ็ดมาก รสชาติจัดจ้านมากค่ะ

เห็ดโคนเมืองกาญเป็นเห็ดโคนที่ขึ้นชื่อมาก

แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เท่าที่เคยกินมาครับมันแตกต่างกันนะ

บางทีเดินเข้าป่าไปเนี่ยไม่เจอดอกเห็ดนะครับ จะได้กินเห็ดก่อน

กลิ่นมันหอมหอมแบบอับๆชื้นๆ

เห็ดโคนเนี่ยมันออกแค่ปีละครั้ง

บางทีเก็บตูมมาเนี่ยตอนเช้า
ตอนเย็นนี้มันเริ่มบานแล้วราคาจะเปลี่ยนแล้ว

แต่ละเห็ดบานนี่ก็คือครึ่งต่อครึ่งเลยที่หายไป
เห็ดตูมน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ
เห็ดค่อมก็คือเนี่ยอันเนี้ยคือจะเป็นค่อมแล้ว

แล้วก็เห็ดบานอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
เคยเจอสูงสุดก็ประมาณ แปดร้อย บาทครับ

ถ้าเห็ดที่อื่นราคาก็น่าจะไม่ได้ราคานี้

บางคนต้องเข้าไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าครับ

แต่คนข้างหลังมาเจอเขาก็อาจจะแคะไป

บางทีบางคนอะกลัวตามไปหา

ได้ที่นี่จะบอกว่าไปได้ตรงนู้นมา

ได้ป่านี้แต่ไปบอกว่าไปได้เขาอีกฝั่งนึง
แก้มกันไปอีกให้เดินไกลกันไปอีก

ที่ว่าเห็ดชอบขึ้นวันพระวันโกน
คนจะเข้าไปส่องก็มักจะเจอเห็ดตลอด
แล้วมันจะขึ้นเยอะกว่าวันธรรมดาปกติ

เพราะว่าไฟมันไปส่องโดนก้านเห็ดเนี่ย

มันเป็นสีขาวกระโดดขึ้นมาเลยครับ

รสชาติก็จะต้องเปรี้ยวเค็มหวานครับ

เวลาแกงทีนี้ต้องหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยครับ

ที่นี่ก็จะเผ็ดนำก่อนเลย
แล้วก็ออกเค็มนิดๆแล้วก็มีความหวานของเห็ดครับ
มันไม่แพงหรอกครับ ถ้ารู้วิธีการหา
บางทีข้ามเขาสี่ห้าลูกยังไม่ได้เห็ดโคนเลยสักดอกหนึ่ง

กลับมาเช้าเพิ่งได้มาแค่กิโลสองกิโลเอง

ราคาเห็ดจริงๆที่มันแพงก็คือ
สมเหตุสมผลกับที่เราเหนื่อยอะครับ

บางคนปีหนึ่งก็หาเห็ดได้จนรวยเลย
ก็มีนะครับ เพราะว่าเขาหาเป็นอาชีพเสริม
ไปทุกวัน คือไปหาเห็ดทุกวัน
บางคนก็ดวงดีเขาเรียกว่าผีเห็ดเข้า

แต่บางคนนี่เจอเป็นแปลงเลยขึ้นให้ข่าวไปหมดเลย

อาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนเผ็ดมาก
เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยของเมืองกาญ
เพราะว่าคนเมืองกาญนี่กินเผ็ดมาก

พวกปลาคังแกงป่า
เป็นพวกผัดเผ็ดต้มยำผัดชา

เมนู signature หลักๆของจังหวัดกาญเลยนะครับ

ต้มยำปลาคังกบทอดกระเทียมครับ
เมนูนี้นะครับก็

มีรสชาติเผ็ดร้อน ความเผ็ดส่วนใหญ่จะมาจากใบยี่หร่า

ขึ้นชื่อเรื่องพริกแกงเผ็ดอยู่แล้ว
ย
เอาเป็นว่าแทบทุกร้านอาหารในเมืองกาญเนี่ย
คือเป็นเมนูขึ้นชื่อเลยปลาคัง
เพราะว่าหนึ่งเลยคืออยู่ติดแม่น้ำ

เนื้อสัมผัสของมันก็คือจะนุ่ม
แน่นส่วนหนังจะกรุบกรอบครับ
ใครไม่ได้กินถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดกาญนะครับ

แก้มก็ได้นะ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สำหรับคนที่ชอบอาหารรสจัดจ้าน เผ็ด ถึงใจ
ต้องมาที่ครัวม่านฟ้าบ้านหนองขาวจังหวัดกาญจนบุรีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป